แต่ที่แน่ที่เชียงรายไม่มีความสุขแน่นอนค่ะ
หนุ่มวัย๓๓ปีคนนึง

เมาไว้บ้าคนเดียวไม่พอคึกขนอง

แล้วก็ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กด้วยนะคะ
อะสอนเก่งไปอีกอันนี้นะมันขึ้นไกลแบบนี้
ใส่ลูกกระสุนตรงนี้ทำแบบนั้นแบบนี้นะคะ

ลินเออแล้วก็เปิดเพลงคลอ

แล้วก็สอนวิธีการใช้อาวุธปืนพกสั้นเก้ามอมอไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊ก
ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าอะไรรู้ไหมคะ

เมาฟรีวัยรุ่นสร้างตัว

ชาวบ้านเนี่ยเขาหวาดกลัวกลัวจะโดนลูกหลงเข้าลูกกระสุนอะไรต่างนานา
ตำรวจนำหมายค้นไปจับตัวเลยนี่ค่ะ
นายอนุวัฒน์สอนราชอายุสามสิบสามปีนะคะจับตอนกำลังจะออกจากบ้านพอดีเลย

ทะเบียนกทห้าสี่สองเจ็ดแปดสามสี่สามโอ้โหมีกทมาให้ด้วยหนึ่งกระบอก
มีซองกระสุนปืนแบบแมกกาซีนหนึ่งซองนะคะวางอยู่
แล้วก็มีกล่องกระสุนปืนบรรจุลูกกระสุนเก้ามมสามสิบสี่นัดด้วย
คุมตัวไปตรวจปัสสาวะผลปรากฏว่าคุณมียาบ้าอยู่ในตัวนะคะ
นายอนุวัฒน์ยอมรับสารภาพค่ะว่าเสพยาเสพติดจริงก็คือเสพยาบ้า
ส่วนอาวุธปืนเนี่ยซื้อมาจากนายสุรพงศ์ยี่เรือง
โอนเงินจ่ายค่าปืนไปแล้วห้าหมื่นหนึ่งพันบาทแต่ยังไม่ได้โอนเปลี่ยนชื่อผู้ครอบครอง
ปฏิเสธที่บอกว่าไปข่มขู่ไปยิงใส่ชาวบ้านไม่จริงเลย
ซ้อมยิงปืนในหมู่บ้านเฉยจะทดสอบปืนหลังจากที่ซื้อมาแล้ว
ส่วนที่ไลฟ์ก็ยอมรับเหมือนกันว่าอ๋อผมเมายาบ้าครับก็เลยมาไลฟ์สอนการใช้ปืน
โดนไปนะคะข้อหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
และข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทยาบ้านะคะ
ก็จะไปสอนจะไปเรียนต่ออะไรในคุกก็ได้ค่ะ